เอาล่ะไปต่อกันที่เรื่องราวน่ารักกันบ้างค่ะ
ก่อนหน้านี้เขาปล่อยให้คู่เพื่อนเขาเนี่ย
อย่างคุณมากกี้กับคุณป๊อกพัศรกรเนี่ย
โชว์ความหวานในวันครบรอบสองปีกันไปแล้วนะคะ
ล่าสุดถึงคิวของหมากคิมกันบ้าง

นี่คือเป็น ของขวัญที่หมากเขาทำไว้กับทีมนะคะครบรอบ สาม ปีอะไรเป็นอะไร

ปีแล้วเหรอคุณ แอบตกใจเหมือนกันเฮ้ยสามปีแล้วเหรอจริงป่ะ

จนชาวโซเชียลกรี๊ดหนักมาก
คือคุณผู้ชมดูเป็นความมุ้งมิ้งจริงนะ

ฝ่ายชายเนี่ยเขาทำเซอร์ไพรส์ให้หวานใจ

นี่ผู้หญิงไม่ได้ทำนะจ๊ะผู้ชายทำให้พร้อมกับโพสต์โมเมนต์สุดพิเศ
กลางดึกเมื่อคืนที่ผ่านมาคุณก็นำภาพถ่ายของฝ่ายหญิงเนี่ยซึ่งก็น่าจะเดากันได้ไม่ยากนะคะว่าใครเป็นคนถ่ายก็หมากนั่นแหละถ่ายให้นะคะ เก็บมาแล้วก็ร้อยเรียงเรื่องราวความรักที่มีให้กันมาตลอดสามปีค่ะ อืมอืม

ก็มีคอมเมนต์มากมายเข้ามาแสดงความยินดีค่ะ
แม้ว่าจะอิจฉาหนักแต่ก็อวยพรกันอยู่

นานขณะเดียวกันที่ฝ่ายหญิงค่ะ
ก็ไม่ต้องพูดอะไรมากนะคะแค่โพสต์ภาพขอบคุณ
คือนอนกลิ้งเกลือกอยู่บนของขวัญ

แท็กหนุ่มหมากสุดที่รักคนเดียวด้วยนะจ๊ะ
แต่มีคอมเมนต์หนึ่งบางคนบอกว่าดิฉัน
ถึงขั้นเดี๋ยวนี้อินสตราแกรมมันซูมได้แล้วไง
กดซูมดูว่ารูปภาพเล็กเนี่ย

ดิฉันพยายามดูแล้วมีไหม

คู่ก็ยังไม่ได้ออกมาระบุสถานะว่าเป็นแฟนกัน
ถ้าจะเรียกว่าหวานใจมันก็กระไรอยู่

เขาบอกว่าไม่ขอระบุสถานะเขา
ไม่ระบุสถานะแต่ว่าครบรอบสามปี

คืองงรายงานข่าวทุกวันนี้ก็แอบงงกับสถานะของคู่นี้อยู่เหมือนกัน